สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้พบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ
วันนี้นะคะ ศาลปกครองกลางแจ้งวัฒนะค่ะก็ได้นัดไต่สวนเพิ่มเติมนะคะ
กรณีที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเข้าฟ้องร้องค่ะ
เพื่อขอให้กำหนดการเลือกตั้งเลื่อนออกไปนะคะเนื่องจากว่ามีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
สื่อมวลชนแต่ละสำนักนั้นก็ยังคงเฝ้ารอมติของศาลปกครองกลางแจ้งวัฒนะนะครับว่า
จะมีคำสั่งคุ้มครองให้การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นั้นต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนหรือไม่นะครับ
หนึ่งในผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับ
คดีที่พันตำรวจโทชัยทรัพย์ธรัตน์ฤทธิ์เต็มผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นผู้ฟ้องการกีฬาแห่งประเทศไทยและพวกรวมสามคน

ไม่ได้เดินทางไปสมัครรับเลือกตั้ง

ตามข้อบังคับสมาคมฟุตบอลฉบับปัจจุบัน

พร้อมกับสภากรรมการว่ามีสิทธิ์ในการรับเลือกตั้ง

ไต่สวนในวันนี้ครับเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราว
ในการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

นั้นก็เดินทางมาพร้อมด้วยทนายส่วนตัว

ซึ่งสารก็ได้ทำการไต่สวนอยู่ในขณะนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีกรณีที่พลเอกจิรษักบุตรเนียน

นั้นเป็นผู้ฟ้องการกีฬาแห่งประเทศไทย

พร้อมด้วยคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กรณีการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงดิวิชั่น
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา

และขอให้สารคุ้มครองการเลือกตั้งชั่วคราว

ก็ได้ยื่นเอกสารชี้แจงต่อสาร

สุปรานีคุปตาสาที่ปรึกษา

สัจกุลวันนี้ได้เดินทางมารับฟัง
การไต่สวนด้วยครับซึ่งนายธวัชชัยยืนยันว่า

เนื่องจากฟีฟ่าจะแบนไทยในสองกรณี

เรามีเสียงบางช่วงบางตอนของนายธวัชชัยครับ

เขาระบุชัดเจนทุกเรื่องและเรื่องที่ผมคัดค้านมาเนี่ย
มันสิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะมี
ไม่มีครับผมอ่านมาเรียบร้อยผมศึกษามาเรียบร้อย
ผมถามผู้รู้มาเรียบร้อย
ขณะนี้การไต่สวนนั้นดำเนินไปเป็นเวลากว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ
หากสุดท้ายศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวครับ
ก็จะทำให้การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นั้น
ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับจนกว่าการพิจารณาคดีจะเป็นที่สิ้นสุดครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์ของ
ไต่สวนฉุกเฉินที่สารปกครองกลางแจ้งวัฒนะนะครับ
ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้น
จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ
วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลปกครองกลางแจ้งวัฒนะครับ